หนึ่งในอำเภอของพื้นที่จังหวัดน่านที่อยู่ในพื้นที่โครงการการปลูกป่านะครับ
ก็คืออำเภอทุ่งช้างและที่ตำบลงอบเนี่ยที่ตำบลนี้
พื้นที่แห่งนี้เป็นตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จคือปลูกป่าแล้วป่าขึ้น
ต้นไม้เจริญเติบโตงอกงาม พลิกฟื้นจากภูเขาหัวโล้นให้กลับมามีผืนป่าดังเดิม
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
กลุ่มของเราเลยมองความคิดว่าถ้ามีน้ำมีป่ามีการจัดการองค์กร
ให้เกิดการมีส่วนร่วมให้เกิดการมีละ
เขาเรียกว่าคนอยู่ป่าได้แบบยั่งยืน
โดย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้อยไร่ทั้งหมดเราจะทำเป็นเรื่อง ไม้ห้าชั้น
เหมือนในหลวงว่าปลูกไม้สามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่าง
พื้นที่ตรงกลาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาทำเรื่องเกษตรประณีต
พื้นที่ที่สามก็คือพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากริมห้วยทั้งหมดนะครับ
เราก็จะทำเรื่องการทำไม้ชุ่มน้ำ
การทำไม้ดักตะกอนที่ไม่ให้ตะกอนดินลงมาในลำห้วยโดยตรง
ด้วยแนวคิดที่จะฟื้นฟูป่าต้นแม่น้ำน่านให้กลับมาสมบูรณ์ดังเดิม
และชาวบ้านอยู่ได้โดยไม่ต้องไปบุกรุกป่า
ทำให้นายเจริญพาณิชย์สารวัตรกำนันตำบลงอบ
อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน ได้ร่วมกับผู้นำชุมชนในพื้นที่
จัดทำโครงการจัดการป่าในชุมชนโดยชาวบ้าน
ซึ่งขณะนี้สามารถดำเนินงานได้จำนวนกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ไร่
และกำลังขยายเครือข่ายออกไปยังพื้นที่อื่นๆที่มีความสนใจ
สิ่งสำคัญในการจัดการป่าโดยชุมชน
อันดับแรกจะต้องมีแหล่งน้ำอย่างน้อยร้อยละสิบของพื้นที่
แต่ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขา
ทำให้จำเป็นต้องขุดบ่อบริเวณร่องเขาที่มีน้ำไหลผ่าน
การสร้างแหล่งน้ำในพื้นที่นะครับมักจะขุดบริเวณร่องเขา
ซึ่งเมื่อถึงฤดูฝนนะครับน้ำที่ไหลจากภูเขา
ก็จะหลากลงสู่บ่อที่หนึ่งบ่อที่สองและบ่อที่
เมื่อเต็มครบทุกบ่อแล้วนะครับน้ำที่เหลือก็จะไหลลงสู่แม่น้ำน่าน
โดยการขุดบ่อลักษณะนี้นะครับก็จะช่วยให้มีน้ำลดพืชผลทางการเกษตร
และไม้ยืนต้นที่ปลูกไว้ได้ตลอดทั้งปีครับ
ขั้นตอนต่อไปคือการฟื้นฟูเขาหัวโล้นด้วยวิธีการปลูกไม้ห้าชั้น
โดยชั้นแรกจะต้องปลูกไม้ยืนต้นขนาดใหญ่

ชั้นที่สามปลูกพืชทางการเกษตรที่สูงกว่าพื้นดินหนึ่งเมตร

และชั้นที่ ห้า ปลูกพืชที่มีหัวใต้ดิน

นอกจากจะนำไปลดพืชผลทางการเกษตรแล้ว
ยังสามารถปลูกพืชน้ำได้อีกหลายชนิด

ซึ่งการทำลักษณะนี้จะมีผลผลิตออกทุกวัน

คำว่าพึ่งพิงโดยธรรมชาตินะครับ

แต่ทุกวันนี้เราอ่านกันห้าปีคือระยะแคบๆในการคิดแล้วก็ผลิตให้ได้เร็วที่สุด
ถ้าเราปลูกไม้ห้าชั้นเพื่อ บำรุงดินนะผมบอกว่า หนึ่งดินไม่พังทลาย
การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมันจะเกิดความยั่งยืนของตัวของตัวของมันเอง

ชาวบ้านอยู่กับป่าด้วยความยั่งยืนคือไม่บุกรุกป่า รัฐได้ป่าประชาได้อาหาร
สำหรับการดำเนินงานที่ประสบผลสำเร็จ
จะต้องให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและลงมือทำ
โดยเริ่มตั้งแต่การเพาะพันธุ์ไม้ไปจนถึงการปลูก
เพราะชาวบ้านจะเห็นความสำคัญในการบำรุงรักษา

ง่ายๆครับเพียงแค่ติดแฮชแท็ก
ฟื้นคืนป่าน่าน และก็ร่วมแชร์ผ่านสังคมออนไลน์
เพื่อร่วมกันทวงคืนผืนป่าให้จังหวัดน่าน
กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งนะครับ